พาไปดูต่อในธรรมเนียบรัฐบาลครับวันนี้มีการประชุมครม.มีการไฟเกิดขึ้น
มีคนที่ฉายาว่าอุดดี้เขาไฟ่กับท่านนายกรัฐมนตรีถึงขั้นกับเป็นตัวแทนในการทวงทวงอะไร
และจะสั่นครอนรัฐบาลมากขนาดไหนติดตามจากรายงานครับ
หลังจากโกงความตายในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จจนทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปต่อในซีซั่นที่แปด
แต่ว่าการกลับมารอบนี้ก็มีไฟล์บังคับรออยู่ให้ต้องตัดสินใจอย่างเลี่ยงไม่ได้
นั่นคือการปรับคอรมอลที่ว่างลงสี่ตำแหน่งประกอบไปด้วย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในโคต้าของพักประชาธิปัตย์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงแรงงานในโคต้าของพักพลังประชามรัฐ
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในโคต้าของพักภูมิใจไทย
สาเหตุที่สามพักร่วมรัฐบาลต้องเร่งเปิดเกมขอปรับคอรมอ.
ก็เนื่องมาจากการเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งใหญ่ในปีหน้า
จึงต้องเร่งจัดกระบวนทัพและใช้ความเป็นรัฐบาลชิงความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้ให้มากที่สุด
และก็เป็นอู๊ดด้านายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ที่อาสาเป็นหน่วยกล้าทวง
ประกาศขอไฟแบบตัวต่อตัวกับพลเอกประยุทธ์ในการประชุมคอรมอลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพื่อแสดงเจตจำนงว่าพักประชาธิปัตย์ต้องการปรับคอรมอ
เป็นเฉพาะในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นว่า
ประสงค์ที่จะปรับนะครับในส่วนของพรรคก็คือหมายความว่า
ต้องการที่จะให้มีตัวบุคคลไป ทดแทนท่านนิพนธ์บุญญามณี
ตำแหน่งเดิมครับสำหรับความเห็นของพรรคนะครับ
ก็หมายความว่า ประสงค์ที่จะตั้ง สมาชิกพรรคไปเป็นรัฐมนตรีช่วยมหา
ขณะที่เสียหนูนายอนุทินชาญวีรกูล

รอลุงตู่ส่งสัญญาณมาก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ท่านยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมา
ในส่วนของพรรคผมผมก็ เดี๋ยวประชุมพวกผู้บริหารนะฮะ
แล้วก็ดูก่อนว่า เหตุผลนั้นสมควรจะปรับไม่ปรับ

และหลังการประชุมคอรมอลนายกรัฐมนตรีก็บอกสั้น

แต่จับใจความได้ว่าเรื่องปรับคอรมอต้องมาคุยกัน

เมื่ออ่านสัญญาณทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เหมือนว่ารอบนี้ลุงตู่ไม่น่าจะพลิ้วได้
ปรับคอรมอเมื่อไหร่ก่อนหรือว่าหลังการประชุมเอเป็กก็เท่านั้น
แต่ไม่ว่าจะปรับช้าหรือว่าปรับเร็วแรงกระเพื่อมในรัฐบาลย่อมมีผลอย่างแน่นอน
เพราะนั่นหมายถึงการได้เปรียบเสียเปรียบในสนามเลือกตั้ง
และจะส่งผลถึงการได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกด้วย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน

ก็ทวงกันไปรอดูจะปรับ